พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
รอบสี่ทีมสุดท้ายโดยทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้าย

แชมป์สี่สมัยชูแบงคอกยูเนเต็ด
ชมบุรี เอฟ ซี แล้วก็สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด
อดีตแชมป์สองสมัยในรายการนี้นะครับ
สำหรับผลการจับสลากก็ปรากฏว่านะครับ
ทูแบงคอกยูเนเต็ดพบกับสิงห์เชียงรายยูเนเต็ด
พบกับบุรีรัมยูเนเต็ดแข่งกันขันที่ทูสเตดียมนะครับ
แล้วก็จะแข่งกันในวันที่เจ็ดเมษายนนี้เวลาสิบ
ไปดูข่าวในเรื่องของนักเตะลูกครึ่งคนไทยกันบ้างนะครับ
อย่างนาธานเจมส์นักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย สิบหก ปี
มีข่าวฮือฮาว่ากำลังจะได้สัญญาโปรสคอเลอร์ชิป
หรือนักเตะฝึกหัดที่ได้ทุนจากสโมสรจากเบอร์ลี่ทีมชื่อดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
โดยคาดว่าเจ้าตัวจะเริ่มสัญญาใหม่กับสโมสรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
ล่าสุดนาธานเจมส์โชว์ภาพสวมชุดแข่งของยอดทีมแห่งถิ่นเทิร์ฟมัว
โดยที่บริเวณกางเกงนั้นมี หมายเลขสี่สิบสองแปะอยู่นะครับ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นเบอร์ของเจ้าตัวในการเล่นให้กับต้นสังกัดนะครับ
สำหรับนาธาเจมส์นะครับเกิดที่โคเวนที่ประเทศอังกฤษเป็นน้องชายแท้ๆของลีออนเจมส์
ปิดท้ายที่เรื่องของโปรแพตตี้ปะพังกรธวัฒนกิจโปรสาวไทย
ม้วนเดียวจบแล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยเก็บเพิ่มอีกสี่เบอร์ดี้โดยไม่เสียโบกี้เลยนะครับ
พร้อมคว้าเงินรางวัลกว่า สิบห้า ล้านบาทนะครับ